เอาล่ะคุณผู้ชมพายเรือกันไปเป็นกำลังใจกันไปเรียบร้อยแล้ว
น่าจะเริ่มหิวแล้วท้องน่าจะเริ่มร้องกันแล้วนะคะ
แต่ว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือ
ไปหาของกินเด็ดที่จังหวัดพยาวกัน
สำหรับเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว
เจ้า เอาไปกินสักทีเถอะเจ้า
ไปเจ้าไปร้านนี้เลยยูริขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยนะคะ
เขาเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังในจังหวัดพยาวเลยนะ
เขาบอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาคุณ
เพราะว่าในแต่ละวันมีลูกค้ามาอุดหนุน
โอ้โหแน่นร้านไปหมดเลย
เรียกได้ว่าขนมจีนหม้อใหญ่เนี่ยนะ
เกลี้ยง เกลี้ยงเลย
หมดหม้อเลยเหรอ ไม่ได้ขายหมดหม้อเหรอ?
คือแม่ค้าทำหกจะบ้าแล้วเขาขายหมดหม้อ

จ้าขายหมดจริง

เขาขายดีมากหม้อใหญ่ขนาดนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยนะ
แล้วถ้าหากว่าใครจะมาที่ร้านเมนูยอดฮิตที่ต้องสั่ง

ขนมจีนน้ำเงี้ยว ถูกต้อง
ต้องสั่งขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นเมนูขายดีเมนูยอดฮิตประจำร้านตลอด

ไปดูคุณพี่สมพรหงสาธรณ์เจ้าของร้านนะคะกับน้องสาว
เขาออกมาการันตีแบบยืนยันนั่งยันนอนยันตะแคงยันนะ
ตีรังกายันก็มีเขาบอกว่ารสชาติความอร่อยสะอาดไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน
เพราะว่าเขาปรุงน้ำพริกอะพริกน้ำเงี้ยวเนี่ย
ด้วยการโขลกเองตำเองกับมือ
และที่สำคัญเป็นสูตรโบราณแบบดั้งเดิมของชาวเหนือเลยนะเจ้า
เน้นความเข้มข้นของน้ำเงี้ยวโดยมีเครื่องปรุงที่เข้มข้นถึงรสชาติสไตล์ล้านนา ครับ
คุณพี่สมพรเขาสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะ
เรียกได้ว่าเป็นน้ำเงี้ยวสูตรโบราณสูตรพยาวแท้
พะเยาแต้แต่เจ้า
นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีพวกเครื่องเคียง
ซึ่งเป็นผักต่างหลายชนิดคือบางคนชอบทานขนมจีนแล้วก็จะชอบทานแบบเครื่องเคียง
ขนมจีนเขาก็มีหลายน้ำยาคุณเห็นไหม
มีน้ำยากะทิเอ่ยน้ำยาป่าเอ่ยแกงเขียวหวานแกงไตปลาข้าวซอย

เมนูยอดฮิตของคุณชนะนะคะ
นี่เห็นไหมเขาก็จะมีผักเป็นเครื่องเคียงไว้เยอะแยะมากมายเลย
ก็เลือกทานกันได้นะคะพิเศษสุดก็คือในทุกวันพุธจะมีขนมหวาน
หลากหลายเมนูให้ลูกค้าได้ทานกันด้วย
และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีเมนูเยอะมาก
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานถูกไหมก็เลือกทาน
แต่อันนี้คือเมนูที่ในร้านนี้มีก็คือ

น้องใบตองครับเขาจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้แล้ว
ถามจริงเถอะแพงไหมเนี่ย

สามสิบเนี่ยคุณตักตีนไปเลย
โอ้ ตีนไก่ตีนไก่ได้ทานแบบสะใจแน่นอนคุณชนะนะคะ

คุณผู้ชมท่านไหนอยากจะไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยของร้านนี้นะจ๊ะ

ร้านเนี่ยตั้งอยู่บริเวณถนนสายพยาวเชียงคำ
บ้านสะพานงามตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ

โมงเช้าจนถึงสี่หรือห้าโมงเย็นไม่มีวันหยุด
ก็คือหมดเมื่อไหร่ก็คือหมดอะค่ะคุณ

นั่นเองนะคะแต่ว่าเปิดตั้งแต่เช้าก็ลองแวะเวียนไปทานกันได้
สำหรับเมนูยอดฮิตของร้านก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยว
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายเมนูนะ
แต่ถ้าทานขนมจีนเนี่ยต้องกินกับเส้น
แต่ถ้าอยากได้แฟนขี้เล่นเรานะ

โอ้โหวันนี้เตรียมมาเยอะจริง
เขาได้ทุกข่าวได้ทุกบทบาทได้ทุกช่วง
แล้วต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดมากจริง

น้ำยาเนี่ยน้ำยาเขามีเยอะ
มีน้ำยาหลายสูตรมากเลย

มีแต่เส้นหาน้ำยาไม่เจอ

วันนี้ผมไปทำอะไรมาก็ไม่รู้

ออกล่ะ ค่ะ เศร้า